กลางการจับตามองเรื่องของการเมือง
รับหรือไม่รับยัตติแก้ไขร่างรัฐธรรมนูลที่จะเกิดขึ้นเย็นนี้
แต่วันนี้นายกรัฐมนตรีก็มีภารกิจเดินทางขึ้นเหนือ
ไปติดตามเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาสถานการณ์
เกี่ยวกับไฟป่าแล้วก็หมอกควันในพื้นที่ภาคเหนือนั่นเอง
รวมถึงเมื่อเช้านี้เนี่ยนะคะนายกก็ไปเป็นประธานเปิดงานสัมมนา
ผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยาด้วย

ก็เดินทางลงพื้นที่ไปตรวจราชการที่เชียงราย
ไปด้วยเครื่องบินบใบไม้ทบทหนึ่งสามห้าแอมแบร์นะคะ
จากท่ากัศยานทหารหนึ่งกองบินหกดอนเมือง
ก็ไปที่ท่าอากาศยานานาชาติแม่ฟ้าหลวงที่ ที่เชียงรายเนี่ยนะคะ
ทีนี้ภารกิจแรกตอนเช้านายกเป็นประธาน
ในการเปิดปราฐคาถาพิเศษ
ในการสัมมนาผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
แห่งทั่วราชอาณาจักรครั้งที่ สามสิบเก้า ประจำปี สองพันห้า
ไทยรัฐวิทยากับวิถีชีวิตใหม่
นี่เป็นบรรยากาศที่โรงแรมเวียงอินนะคะ
หลังจากนั้นก็มีการเยี่ยมชมบูธนิทัศกาล
ให้กำลังใจคณะนักเรียน
รวมถึงคุณครูที่มาร่วมแสดงในงาน
ดูสีหน้าสีตาแล้วก็ท่าทางนายก
เมื่อเช้าอารมณ์ดีนะคะมีการมอบรางวัล
การจัดการเรียนการสอนสื่อมวลชนศึกษา
ให้กับโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบสาม โรงเรียนด้วย
นี่ค่ะแล้วนายกก็ได้กล่าวเปิดสัมมนา
บอกว่าการจัดตั้งโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ถือว่าเป็นความร่วมมือด้านการศึกษาระหว่างภาครัฐ
แล้วก็ภาคเอกชนในการขยายโอกาสทางการศึกษา
ให้กับนักเรียนในท้องถิ่นในชนบท
ได้เข้าถึงการศึกษาขั้นพื้นฐานได้
แล้วก็สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี
ในการพัฒนารวมถึงเสริมสร้างศักยภาพ
ทรัพยากรมนุษย์อย่างยั่งยืนพัฒนาคนทุกมิติค่ะ
พัฒนาทุกช่วงวัยให้มีคุณภาพ
ให้เป็นพลังในการขับเคลื่อนแล้วก็พัฒนาประเทศต่อไป
ทีนี้ นายกแนะนำแนะนำเรื่องของการปรับเปลี่ยนรูปแบบ
การเรียนการสอนใหม่บอกว่าเนี่ยนะเมื่อมีโควิด สิบเก้า มา
เราก็ต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอน
เป็นยุคหลัง New Normal คือศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มันต้องทันต่อโลกยุคดิจิทัล ก็จะต้องมีหลักคิดมีวิสัยทัศน์มีภูมิคุ้มกันในสิ่งที่ถูกต้องในการดำเนินชีวิต ครับ
โดยเฉพาะบุคลากรทางการศึกษา
อันนี้ก็ต้องทุ่มเทปฏิรูปการศึกษา
ให้เด็กมีความรู้ทุกด้านเชื่อมโยงกับสากล
แล้วก็ลดเรื่องข้อจำกัดของการศึกษา
เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดต่อผู้เรียน
นายกบอกว่ารัฐบาลอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วม
ในการขับเคลื่อนประเทศตามแนวทางรวมไทยสร้างชาตินั่นเอง
นี่ก็เป็นสิ่งที่นายกได้พูดกับคณะครูอาจารย์
รวมถึงเด็กนะคะที่มาต้อนรับเมื่อเช้านี้
หลังจากนั้นค่ะนายกก็ได้เดินทางไปที่โรงแรม
เพื่อที่จะประชุมเตรียมความพร้อมในการป้องกัน
แล้วก็แก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่ภาคเหนือ
ร่วมกับผู้ว่า สิบเจ็ด จังหวัดในภาคเหนือนะคะ

นายกจะไปพบปะพี่น้องชาวเชียงราย
ไปตรวจเยี่ยมการเตรียมความพร้อมในการป้องกัน
แล้วก็แก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่า
ที่สำนักสำนักงานเทศบาลตำบลแม่ยาวอำเภอเมือง
แล้วจุดนี้เนี่ยแหละชาวบ้านเขาก็จะมานะ
จะมาพูดถึงปัญหาจะมาพูดถึงข้อเสนอแนะ

แล้วก็จะปิดท้ายด้วยการปลูกต้นกาสลองคำ
เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ
เพื่อเป็นการรณรงค์ให้ประชาชนเนี่ย
ร่วมกันปลูกต้นไม้สู้ไฟค่ะ
อีกสิ่งหนึ่งที่คนก็ไปจับตามอง
เรื่องของรถที่นายกใช้เป็นภาษณะในการเดินทางที่เชียงรายนะฮะ

กไก่คอควายสี่เชียงราย
เขาบอกว่าคนเชียงรายก็คิดหนักกันเหมือนกันนะ
มาแบบนี้เลยสี่นะคะ

เกี่ยวกับเรื่องของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญนายกเสร็จภารกิจที่เชียงราย
เดี๋ยวตอนเย็นกลับมาเลยก็ต้องดูว่าเข้าสภาอะไรต่อหรือเปล่านะฮะ